ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุจากทางศูนย์กู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงนะพี่
ประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับออกมาจากบ้าน
ก็ขี่ขี่รถมาครับ ก่อนถึงเหตุประมาณเอ่อประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับพี่
ทีนี้เห็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่มีไฟหน้าไม่มีไฟท้ายนะครับขี่สวนทางปก
ติครับ ทีเนี้ยด้วยด้วยความสงสัยอะพี่ว่าทำไมไม่มีไฟไม่มีอะไรแล้วขี่มาเร็วอะครับ
ก็เลยสต็อปไฟให้สต็อปไฟสูงให้ครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ทีนี้พอสวนมาสักพักก็จะหันไปดูท้ายหน่อยครับว่าเป็นรถทะเบียนอะไรหรือรถอะไรประมาณเนี้ย
พอหันกลับไปก็ไม่ไม่มีแล้วครับไม่เจอแล้วครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็คือแบบ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่
พอมาดู ดูสภาพผู้เสียชีวิต แล้วก็มาดูจักรยานยนต์
ทีนี้ เห็นคล้ายกับ คันที่สวนกับเราเมื่อกี้เนี่ยครับ
ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ครับครับคล้ายกันหมดเลยครับ
รูปพรรณสันฐานแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อะใช่หมดเลยครับ
คล้ายคล้ายคลึงกันมากครับ ประมาณเอ่อสี่สี่วันก่อนนะครับ
ก็มีตรงเยื้องๆกันไปฝั่งนู้นนะครับ มีอุบัติเหตุมอไซค์ครับ
ชนท้ายรถไม่ทราบชนิดเหมือนกันครับก็เสียชีวิตเหมือนกันครับ